ต้องบอกว่ามีเด็กผู้หญิงเนี่ยโอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
แต่ให้จับตามองเด็กผู้หญิงสองคน
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเนธนารี
เด็กผู้หญิงอีกคนใส่ชุดพละจับตาเด็กใส่ชุดพละให้ดีนะครับ
เมื่อแม่ของเด็กใส่ชุดพละมาห้ามทับ
ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดพละเนี่ย

แล้วก็หาว่าแม่ไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
หลังจากนั้นมีการถีบแม่เลยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
พี่ปีน ปีน
โอ้โหเนี่ยฮะกลายเป็น

แม่แทนนะคุณคือเรื่องของ

เด็กวัยรุ่นเด็กผู้หญิงแล้วกำลังเคลียร์กัน

แม่ก็มาห้ามลูก

ว่าอย่าเผือกนะเรื่องหนึ่ง

แม่เนี่ยก็ยกมือขึ้น

กลุ่มเพื่อนนะครับแล้วก็

ท่านนี้ คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์

ษาเด็กวัยรุ่นแต่ก็

ก็ต่อว่าหาว่าแม่เข้าข้างคนอื่น

ที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยมีอาการก้าวร้าวแบบนี้นะครับ
คิดว่าตอนนั้นน่าจะเกิดจากความโมโหแม่

หลังเหตุการณ์ถามว่าแม่กับลูกคุยกันไหมคุณ
คุยกันนะทำความเข้าใจกันนะ
แม่ก็อบรมสั่งสอนลูกสาวไปเหมือนกัน
แล้วแม่บอกแบบนี้คุณบอกกับนักข่าวบอกว่า
คุณนักข่าวฝากบอกสังคมหน่อย
อยากให้สังคมให้อภัยลูกสาวให้อภัยเด็กมัน
เด็กมันจะได้สามารถเดินต่อในสังคมได้
และสัญญาว่าเธอจะอบรมดูแลลูกสาวให้ดีกว่าเดิมนะครับ
เข้ามาแล้วแบบ คือเหมือน

ใช่ค่ะกำลังโชว์เหนือเพื่อนประมาณนี้
แล้วแม่ก็แบบเราก็เป็นผู้ใหญ่คนเดียวด้วยไงแม่เข้าไป
แล้วเราก็จะห้ามเขามันก็นั่นแหละ

ค่ะแยกย้ายกันค่ะแล้วก็ไปรับลูกให้กลับบ้านปกติ

เขาก็เข้าใจค่ะเขาก็คุยกันแล้ว
เขาบอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะแต่มันดูที่มันดูไม่ดีไปทำอย่างนั้น

เราโกรธแต่เขาเป็นลูกเราเราก็โกรธแค่แป๊บเดียว
เราก็พยายามอธิบายมากกว่า

ให้อภัยเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรกัน
แล้วลูกตอนนี้สภาพจิตใจลูกเป็นยังไงบ้าง
เขาก็จะกลัวค่ะแล้วเขาก็อายสังคมอะไรอย่างนี้
จริงมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ
ถ้ายังไงก็ให้อภัยเด็กเขาไปเถอะมันก็
แม่เองก็เป็นแม่เนอะเราก็ให้อภัยลูกตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะค่ะ
ก็อยากให้สังคมให้อภัยเนอะเด็กเขาจะได้เดินต่อไป
แม่บอกแบบนี้นะฮะอยากให้อภัยให้เด็กหน่อย
เด็กจะได้เดินต่อไปในสังคมได้นะครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าแม่กับลูกเคลียร์กันหรือยัง
เคลียร์แล้วนะฮะส่วนเราไปถามคุณครูที่โรงเรียนเนี่ย
คุณครูและเด็กนักเรียนเขาเคลียร์กันเองด้วยหรือยัง
คุณครูบอกว่าก็เคลียร์แล้วเหมือนกันทั้งหมด

ขอโทษขอโพยเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ทางโรงเรียนจะคอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียนให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับ
นี่ทางโรงเรียนเขาบอกมานะ อืม